คุณผู้ชมข่าวต่อไปนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวใครหลายคน

เอาจริงทุกวันนี้คือเราต้องใช้ลิฟต์อยู่แล้ว

ปรากฏว่ามีดาราท่านหนึ่งวันดีคืนดีนะคะแจ็คพอร์ตค่ะ
ติดอยู่ในลิฟต์ค้างแล้วตึกสูงมาจากชั้นห้าสิบสี่ลงมาติดอยู่ชั้น
พี่เคลลี่ธนพัฒน์คุณผู้ชมคือเอาไปชมภาพเหตุการณ์ดีกว่า
คือพี่เคลลี่บอกว่ากลัวจนหัวฟูเลยอะมันเป็นยังไงไปดูภาพหน่อยค่ะ

ชั้นเก้า ประสบการณ์ชีวิตเลยนะ
นี่ติดอยู่ในลิฟต์ คุณผู้ชมนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นะคะพี่เคลลี่

คือพี่เคลลี่แก กลัว คือตอนตอนนี้เรามาพูดอะ
อาจจะขำนะแต่ตอนนั้นเขาไม่ขำนะเธอว่าไหม

พี่เคลลี่เล่าให้ฟังนะคะว่าลงมาจากชั้น
ห้าสิบสี่ คุณผู้ชมคิดตามนะ ลงมามากนะ

ลิฟต์มันกระตุกอะกระตุกประมาณสามครั้งอะ

คือตอนนั้นรู้ชะตาเลยลิฟต์ต้องค้างแน่นอนค่ะ
แล้วมันก็ค้างจริงค้างอยู่ระหว่างชั้นเก้า
กับชั้นสิบค่ะโชคดียังมีคนโดยสารไปเพื่อนไปเป็นเพื่อนด้วย

เคลลี่บอกนะคะว่าเห็นในคลิปสีหน้ายิ้มแย้มค่ะ

เพราะว่าตัวเองเป็นคนกลัวที่แคบมากค่ะ
เคลลี่พยายามร้องและกดปุ่มขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ตอนนั้นไม่มีคนมาช่วยเพราะว่าอินเตอร์คอมก็เสีย
กล้องวงจรปิดแกเขียนแบบคำช่วยเหลือยื่นขึ้นไป

คือตอนนั้นแบบหาช่องทางให้ตัวเองได้หายใจนะคะ

คือพยายามรวบรวมสตินะคะเพื่อขอความช่วยเหลือ

เคลลี่เล่าให้ฟังนะคะตั้งแต่เล็กจนโต
ไม่รู้เป็นอะไรชอบฝันฝันเหตุการณ์แปลก

ฝันว่าตัวเองดิ่งลงจากลิฟต์ตกมาเหมือนดูในหนัง
ก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมคิดแบบนั้น
แล้วคุณผู้ชมที่ทั้งหมดทั้งมวลที่รอดมาได้
อันนี้ความเชื่อพี่เคลลี่นะคะฟาดเคราะห์ค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ยังไงพี่ เออ

พี่เคลลี่เดินสายทำบุญบ่อยๆ เรานำเสนอข่าวไปแล้วกับพี่จาพนม และอีกมากมายอุ้ยขนลุกมาก ไม่เชื่อไปฟังหน่อย คุณผู้ชม ตั้งแต่เด็กแล้วอะ
นี้ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเพราะเพิ่งไปทำบุญมาไม่ใช่เหรอ

ล่าสุดวันแม่ก็ไปทำบุญที่วัดมาก็

ก็ทำบุญมามาเยอะมาก

ต้องมีสติต้องมีสติแล้วคือความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนเข้าลิฟต์พี่เคลลี่คุยกับแฟนคุณพลอย
เหมือนคุยกันว่าเดี๋ยวเจอกันนะปรากฏว่ามันผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วแฟนก็ตกใจ
เหมือนพลอยคุยกับแบงค์อะแฟนว่าเออแบบเดี๋ยวเราเจอกัน
แล้วหายไปไหนทำไมไม่ติดต่อมาอะไรอย่างนี้
คุณพลอยก็เลยโทรโทรไปหา เพื่อน พลอยพลอยพี่เคลลี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะงง โทรไปบอกคนที่คอนโดเพื่อนอะของพี่เคลลี่บอกว่าให้มาดูหน่อย คนละ พลอยนะคะนั้นพลอยแฟนพี่เคล ลี่อ่า
ปรากฏว่าติดจริงแล้วปรากฏว่ามันเกิดจากแบบน้ำมันซึมเข้าไปแหละ
ก็ต้องระวังสรุปก็คือต้องมีสตินะคะ